ช่วงทุ่มนึงเนี่ยเราดูผู้ชายคนหนึ่งขี่จักรยานยนต์ไปขโมยทุเรียนจากรถกระบะ
ใช่ ค่ะ อืม อ่าของพ่อค้าแม่ค้าทุเรียน ที่เขาเต็มหลังกระบะเอาไปสองลูก
แต่ที่จันทบุรีครับทุกผู้ชมครับมีภาพจากกล้องวงจรปิดของลงทุเรียนแห่งหนึ่งนะ
ทีนี้เอาไปสิบกล่องสิบกล่องเนี่ยเขาบรรจุเอาไว้นะครับ
เตรียมส่งออกต่างประเทศด้วยมูลค่าเนี่ยประมาณหนึ่งหมื่นห้าพันบาทนะครับ
อ่าเนี่ยฮะก็เป็นภาพจากกล้องวงจร
ปลอดคนเลยล่ะผู้ชายคนนี้นะ สวมเสื้อสีดำใส่เนี่ยฮะ
หน้ากากปิดบังใบหน้าเนี่ยนะครับเข้ามาในล้งนะครับ
ค่อยหิ้วกล่องทุเรียนออกไป หิ้วไปรวมแล้วเนี่ย
สิบกล่องได้อืมอ่าทีละรอบทีละกล่องสองกล่องเห็นไหม
นี่ฮะโอ้โห
มีแบบมาเดินดงเดินดูอะไรด้วย มองมองมองดูกล้องวงจรปิดเหรอหรืออะไร
ไม่รู้กี่คนนะเพราะว่าเขาใส่เสื้อดำหมดแล้วก็หน้ากากอนามัยก็จะหลายสีนะ
เนี่ยทำเป็นมองดูแบบ เห็นไหม ได้ไปประมาณสิบกล่องนะครับ
ทางเจ้าของลงก็เลยไปแจ้งความตำรวจสพเมืองจันทบุรีนะครับ
นางสาวจรุวัล ตีลือใสอายุสามสิบหกเจ้าของลงทุเรียนส่งออก
อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีนะครับ
บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นตีห้าที่ผ่านมาครับคนร้ายเป็นผู้ชาย
อาศัยช่วงปลอดคนช่วงเช้ามืดเดินเข้ามาขโมยทุเรียนหมอนทองที่บรรจุใส่กล่องเอาไว้
เพื่อส่งตลาดต่างประเทศกล่องนึงเนี่ยจะมีทุเรียนอยู่ หกถึงเจ็ด ลูก
น้ำหนักกล่องละสิบแปดกิโลกรัมได้ไปสิบกล่อง
คิดเป็นมูลค่าก็ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ทุเรียนล็อตนี้จะส่งให้ลูกค้าวันนี้อะ ครับ
ทำให้ของที่จะส่งลูกค้ามันก็ไม่ครบตามจำนวน
ก็เลยเอาหลักฐานเนี่ยค่ะภาพนี้จากกล้องวงจรปิด
บันทึกภาพเอาไว้ได้มอบให้กับตำรวจนะคะ
ช่วงที่เกิดเหตุลูกจ้างไม่ทำงานก็เลยเชื่อว่าคนร้ายน่าจะเป็นคนในนี่แหละ
เพราะว่ารู้ว่าช่วงเวลาไหนปลอดคนไม่มีคนอะไรแบบนี้
แล้วก็รู้เส้นทางในการลำเลียงออกไปจากลงด้วยไง คือมันไม่ใช่แค่ความเสียหายที่ทุเรียนตรงเนี้ย
สิบกล่องเนี้ยลูกค้าเขาต่างประเทศเขารอออเดอร์ไม่ได้อย่างเงี้เขาเสียหายไปหมด